เห็นพี่ดังมาลูกนี้แล้วพี่แจ๊คโอ้โห

คุณผู้ชมปกติเวลาเจอนักร้องเนี่ย

แต่ว่าชีวิตจริงกับชีวิตที่เป็นนักร้องนี่

บันเทิงไทยรัฐประมวลมาให้ดูนะคะว่า

คนแรกคุณก๊อฟฟักกริ้งฮีโร่คนนี้

ภาพเวลาคุณก๊อฟอยู่บ้านเป็นยังไง

ใช่นอนเล่นกับแมวมุ้งมิ้งมากคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดูซะละเกินนะคะ

นอกจากเป็นธาตุเมียก็ธาตุแมวด้วย

ดูต่อกันที่หนุ่มคนนี้คนนี้ก็เท่ไม่เบาค่ะสำหรับ
พี่หนุ่มกะลาอยู่บนเวทีสุขุมนุ่มลึกเสื้อหนังต้องมานะฮะ
พรึบมาให้ดูหน่อยเวลาพี่หนุ่มอยู่บ้านเป็นไงล่ะพ่อ เสื้อกล้ามเนี่ยละจากกางเกง
สุดคนครับเขาบอกว่าแบบเอ่อถ้าจะรักแบบ

ต่ออีกคนนึงดีกว่านะคะปิดท้ายด้วยเจ้าบ่าวหมาดเลยละกัน

คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงเวลาเล่นคอนเสิร์ตเป็นไง
ใส่เต็มวากวากร้องเพลงเนี่ยไม่มียั้งเลยคุณผู้ชมค่ะ

แต่พอตัดภาพมาที่บ้านคุณผู้ชมแม่ทำไมมันช่าง
เออเดี๋ยวก่อนนะตอนแรกก็ถือไมค์ดีอยู่

ช่วงนี้รับจ้างถือถุงไปก่อนครับพร้อมแท็กไปที่ชื่อสาวเตยด้วย
เตยก็ภรรยาคนสวยนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้เขาน่ารักนะคะคุณปั๊บเนี่ยเขาเล่นดนตรีมาเหนื่อยใช่ไหม
เขาบอกว่าโวยพรไปซะดิบดีแต่ลงท้ายด้วยคำว่าไอ้แก่
แต่เขาก็จะเป็นไอ้แก่ของน้องเตย
ลอดไป แต่น่ารักทุกบ้านเลยเนาะพี่แจ๊คเนาะ